นั้นยังคงเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกประจำปีนี้
ซึ่งเป็นการร่ำรวยติดต่อกันเป็นครั้งที่สิบเจ็ดแล้วครับ
สามารถคว้าอันดับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด

ด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ๒ล้านสี่แสนล้านบาท
น้อยกว่าปีที่แล้วประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวสเปนวัยหกสิบเจ็ดปี
มีทรัพย์สิน หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณเกือบสองล้านล้านบาทครับ
เป็นผู้บริหารที่มีผลงานที่ดีที่สุดในรอบปี
หลังมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และถูกจัดอันดับให้อยู่ที่อันดับที่หกของโลกครับ
เศรษฐีนีที่รวยที่สุดในปีนี้ได้แก่

สหรัฐก็ยังคงถือว่าเป็นประเทศที่มี

ขณะที่จีนอยู่ที่อันดับที่สองมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ส่วนเยอรมนีมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ขณะที่ประเทศไทยมีเศรษฐีติดอันดับทั้งหมด สิบหก คนครับ
โดยนายเจริญสิริวัฒนภักดีวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี

ร่ำรวยที่สุดในไทยและอยู่อันดับที่เก้าสิบสี่ของโลก
ขณะที่นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

ร่ำรวยอันดับที่สิบของประเทศไทยครับ